พี่ผู้หญิงอายุสามสิบห้าปีคนนี้เขาบอกว่า
ถ้าใหญ่อีกนิดคงเป็นจราเข้แล้วแหละ
ตัวเงินตัวทองบุกบ้านพี่เขา
ดีนะหมาออกมาช่วยไล่เอาไว้ได้ครับ

ของไว้ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาผ้าก่อนเอาผ้า

มันเข้ามาแอบอยู่ที่บ้านเลขที่ สามสิบสองทับหนึ่ง
อำเภอเสาให้จังหวัดสระบุรีครับ
นางสาวนวธิดา ขออภัยครับนางสาวนวธิดานคร
สกุลสั้นฮะนคร อายุสามสิบห้าปีนะครับ
เจ้าของบ้านโทรศัพท์ไปขอความช่วยเหลือ

กู้ภัยสว่างสระบุรีขอให้ส่งเจ้าหน้าที่มาช่วยจับตัวเงินตัวทองขนาดใหญ่หน่อย
มันบุกเข้ามาในรั้วบ้านแล้วก็ไม่ยอมไปไหนครับ
มันนอนซ่อนอยู่ในพุ่มไม้แบบนี้แหละครับคุณผู้ชมครับ
เจ้าหน้าที่ก็มากันสามคนมีอุปกรณ์จับสัตว์เลื้อยคลานมาด้วยนะฮะ
นี่แหละครับ คือคุณผู้ชมฮะ คือตัวมันใหญ่ขนาดเนี้ย
อุปกรณ์ที่เอามาเนี่ยน่าจะเอาไม่อยู่ก็เลยต้องใช้วิธีนี้แหละครับ
ไปแอบไปข้างหลังมันแล้วไปดึงหางมันออกมานะครับ
แล้วค่อยเอาบ่วงมาคล้องคอมันนี่สะบัดก็น่าจะอู้ดีเนี่ยมั้ย
คือระหว่างจับเนี่ยใหญ่มากอะ มันพยายามจะแว้งกัดตั้งหลายครั้งนะครับ ตัวใหญ่มาก
มันฮึดสู้นะครับใช้เวลาจับอยู่ประมาณสิบนาทีได้ครับ
นะครับจึงจับตัวเงินตัวทองตัวนี้ได้สำเร็จ
แล้วก็พามันซ้อนมอเตอร์ไซค์ฮะ พามันซ้อนมอเตอร์ไซค์กลับไปที่หน่วยกู้ภัยก่อน
เอางั้นเลยเหรอ เออนี่

คือพี่เขาไปมอเตอร์ไซค์ไง แต่ขากลับก็เลยพาซ้อนมอเตอร์ไซค์ปุ้ย
เฮ้ยถ้าไม่ติดนี่ ภาพใจร้ายมาก โอ้โห มองไม่เห็น

โอเคเดี๋ยวผมจะไปส่องให้ดูแล้วกัน